โอ้โหเข้ามาในช่วงนี้ยังสนุกเหมือนเดิมน้องใบตองก็ยังคึกคัก
ยังพยายามที่จะเต้นให้เป็นอมวยอยู่ถึงแม้ว่าน่าจะเข้มมากก็ตาม
มีเชื้อสายจีนกับเขาด้วยหรือเปล่า มีนิดนึง

ใช่แต่ดิฉันก็อินนะดูสิตาเฉียวมาวันนี้เป็นหมวย
วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยช่องทางไลน์ของเรานะครับ
คุณผู้ชมครับก็สามารถร่วมกันอวยพรในช่วงของเทศกาลปีใหม่จีน

ถูกต้องอย่างเช่นอะไรนะซินเจียยู่อีซินเจียยู่อีซินนี่หัวชายอังเปาตัวตัวกา
ส่งกันมาไล่นะคะคุณผู้ชม
โอ้โหจีนนะเราก็ส่งมาพูดคุยกับเราได้ครับทางช่องทางไลน์
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของช้างครับ
จะพาไปที่จังหวัดสุรินโอ้โหที่นั่นนะช้างเยอะไปหมด
ช้างเยอะสิสุรินเป็นเมืองช้าง
โอ้โหนอกจากช้างเยอะแล้วคนที่เขาดูแลเลี้ยงช้างก็เยอะด้วย
แต่คนคนนี้ที่เราจะพาไปดูเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
เพราะอายุเพียงแค่ไม่ใช่ไม่ธรรมดาแบบมิตรชัยบัญชา
ชายามิชัย ชายามิชัยเอ้ยพูดผิด
เป็นเล่นมุกไม่ได้เออไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่นะ
เป็นเพียงแค่สี่ขวบ ใช่ ควานช้าง สี่ขวบ
ควานช้างสี่ขวบแต่ดูแลช้างตัวเบอร์เริ่มได้ด้วย

เสียงเล็กแหลมของเด็กน้อย
ที่ชื่อว่ากาญจนาโยนกหรือว่าน้ององุ่นนะครับ
โอ้โหวัยเพียงแค่สี่ขวบนะครับ
ดูแล้วตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าสามารถสั่ง
แล้วก็ใช้ตะขอสับบังคับช้างพังเพิ่มทรัพย์
อายุสิบเก้าปีนะครับให้เดินตามถนนลูกรัง
กินน้ำในสถานที่ที่โครงการ
คชอาณาจักรสุรินองค์การสวนสัตว์
ในพระบรมราชุปธรรมบ้านตากลางตำบลกระโพ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เขาจัดเอาไว้ให้ช้างได้ดื่มกิน
อาบน้ำได้อย่างสบายใจ
นี่เป็นไง น่ารักมากเลย เรื่องนี้นะครับ นายสมพงษ์โยนกอายุ ห้าสิบสี่ ปีคุณตาของน้ององุ่นเขาบอกว่าน้ององุ่นเนี่ยนะกำพร้าตั้งแต่ยัง
เด็กเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันทำให้ต้องอุ้มน้ององุ่นเนี่ย
เลี้ยงช้างตลอดเวลาเลยจนช้างรู้สึกคุ้นเคยครับ
ทุกวันนี้น้ององุ่นกลับจากการเลิกเรียนชั้นอนุบาล๒
ก็มีหน้าที่ต้องช่วยดูแลช้างพังเพิ่มทรัพย์ที่เลี้ยงเอาไว้
ก็พาไปดื่มน้ำดื่มท่าเป็นประจำ
เสมือนเป็นเพื่อนช้างไปแล้ว

ใช่ ส่วนตัวนะครับทางช้างพังเพิ่มทรัพย์เนี่ยเป็นช้างที่ฉลาดนะ
เลี้ยงง่ายไม่ดุร้ายใจดีเชื่องอีกต่างหาก
และเชื่อฟังคำสั่งของน้ององุ่นแล้วก็อยู่กันทุกวันแบบนี้เลยครับ
เมื่อน้ององุ่นพาช้างไปดื่มน้ำเสร็จก็จะเดินทางกลับมาที่พัก
ก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจของผู้คนที่พบเห็นนะครับ

คุณผู้ชมเรื่องราวของช้างน่ารักในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ผ่านไปแล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของตลอดหาเรื่องกันบ้าง
เรื่องราวของตลอดหาเรื่องวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามต้นครู
หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าต้นขลู่คืออะไร
ต้นขูบคือฟังแล้วดูก็งงแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าเขามีการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ก็เพิ่มมูลค่าให้กับใบขลู่ด้วย
ด้วยการทำมาเป็นชาใบขลู่นั่นเอง

อยากรู้นะคะตามคุณวัชรีดวงใสไปกันเลยค่ะ
นี่ก็คือใบขลู่ค่ะเดี๋ยวเราจะนำใบขลู่นี้นะคะไปทำเป็นชาค่ะ
และตอนนี้ที่ยืนอยู่ค่ะก็คือเป็นดงต้นขลูนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบถูกกันไปทำเป็นชาซึ่งสามารถรักษาโรคได้หลายโรคทีเดียวค่ะ
ขลู่เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขึ้นเป็นกอแต่กิ่งก้านสาขามาก
ลำต้นกลมสีน้ำตาล ใบมีลักษณะรูปไข่กว้าง หนึ่งถึงห้า เซนติเมตร
เป็นพืชวงเดียวกับเบนจมาศน้ำเข็ม สาบเสือ ดาวเรือง และทานตะวัน
ชอบขึ้นตามลำพังทั่วไปตามพื้นที่ลุ่มชื้นแฉะริมห้วยน้องหรือป่าชายเลน
ถ้าดูเพียงผิวเผินผักขลู่จะดูคล้ายกับใบกะเพราค่ะ
ได้รวมตัวกันผลิตชาใบขลู่เพราะเห็นว่าพื้นที่บริเวณปากน้ำประแสมีต้นขลู่ขึ้นจำนวนมาก
ชะลอมบอกว่ามีญาติเป็นแพทย์แผนโบราณมีความรู้เรื่องสมุนไพรบ้าง
จึงนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปผลิตชาจากใบคลูและรวมตัวกับชาวบ้าน
ภายใต้กลุ่มผลิตชาใบครูและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
มีสมาชิกในกลุ่มแบ่งหน้าที่กันทำ
เริ่มงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ถือว่าชุมชนเราเริ่มเข้มแข็งขึ้น
นะเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น

ชุมชนเราได้เข้มแข็งตรงนี้ก็เราก็ ทำ
ในเรื่องของใบขู่จนทางณปัจจุบัน

หนึ่งผู้สูงอายุเนี่ย
จะเป็นโรคซึมเศร้าลูกหลานไม่อยู่บ้างอะไรบ้าง
เขาจะมารวมตัวที่นี่มาทะเลาะกันบ้าง

ส่วนขั้นตอนการผลิตชาใบคลู
เริ่มจากการคัดเลือกใบขลูที่แก่และสมบูรณ์
ควรเก็บใบขลูตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงถึงแปดโมงเช้า

ทำให้ได้ใบขลูที่มีคุณภาพ
ใบไม่สูญเสียคุณค่าทางสารอาหาร
จากแสงแดดที่ไม่แรงจัดเกินไป
หลังจากเลือกใบขลู่เสร็จแล้วล้างให้สะอาด
นำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที

วิธีนี้ทำให้รักษาสีเขียวของใบชาไว้
นำไปตากในที่โล่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้แห้ง
ตากควรกระจายใบให้ทั่ว
เพราะหากใบขลู่ติดกันเป็นก้อนอาจเกิดเชื้อราได้
ขั้นตอนต่อไปนำเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์

แล้วนำไปคั่วในกระทะใช้ไฟเบาถึงปานกลาง
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
คั่วแบบนี้เพื่อเก็บรักษาคุณภาพของใบชาไว้ได้นาน
นำใบขลูที่คั่วแล้วอบในหม้อความร้อนอีก สิบห้า นาที
แค่นี้เราก็จะได้ชาใบขลู่ไปชงกับน้ำร้อนดื่ม

คนโบราณเชื่อว่าใบขลูมีสรรพคุณทางยา
บรรเทาโรคเบาหวาน ลดไขมันในเส้นเลือด และขับปัสสาวะ
หลายพื้นที่เห็นว่าเป็นวัชพืชจึงโค้นทิ้ง
แต่สำหรับที่นี่ชาวบ้านได้เห็นความสำคัญ
อนุรักษ์และปลูกเพิ่ม
ยางสระผมบ้างเป็นเป็นเรื่องของไอ้
ครูอาจเป็นพืชที่คนไทยยังไม่คุ้นหูมากนัก
แต่สำหรับชาวบ้านที่ปากน้ำประแส

กลายเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้คนในชุมชน

ใครไปเที่ยวปากน้ำประแสก็ต้องลองชิม
เพราะมีกลิ่นหอมกินง่ายดีต่อสุขภาพ
สร้างอาชีพและรายได้ให้คนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เป็นการเพิ่มมูลค่าของต้นขลู่ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนั่นเอง
ลองดูผมว่ารสชาติน่าจะดีอยู่นะ
ใช่แล้วเหมือนชาใบหม่อนต่างประมาณนี้
ครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามครับ
จะไปดูเรื่องราวดีจากปตทที่จะเล่าถึงเรื่องของการปลูกป่าชายเลน
ก็เป็นการช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศนั่นเองครับ

ช่วงเล่าเรื่องป่า
สนับสนุนโดยปตท.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สอง จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ที่นี่นะครับอาจจะใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะฮะ
แต่ว่าก็มีความหลากหลายทางชีวภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
เพราะว่าที่นี่นะครับเป็นที่รวมพันไม้กว่า ห้าสิบ ชนิด เป็นบ้านของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นที่พักพิงนะครับของสัตว์ปีกด้วยนะฮะ
และที่สำคัญยังเป็นประการด่านสำคัญในการป้องกันภัยธรรมชาติทางทะเลอีกด้วยครับ
ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่มีคุณค่ามหาศาลครับ
แล้วก็มีความสำคัญต่อคนเราในหลายรูปแบบ
นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำ
เป็นแหล่งที่ตัวอ่อนของสัตว์น้ำพวกกุ้ง หอย ปู ปลาเข้ามาอาศัยร่มเงาและหาอาหาร ป่าชายเลนครับ
จึงถือว่าเป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนๆของสัตว์น้ำที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทะเลไทยมากที่สุด
คุณประโยชน์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนของป่าชายเลนอีกอย่างคือการใช้ประโยชน์จากไม้ชายเลน
เพื่อการเผาถ่านต้นไม้ป่าชายเลนปลูกง่ายโตเร็ว
จึงมีการลักลอบตัดฟันน้อยกว่าต้นไม้ในป่าบกหลายเท่า
ไม้ป่าชายเลนยังมีการใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆอีก
ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟืน ไม้เสาเข็ม ไม้ค้ำยัน ไม้ก่อสร้าง แพปลา อุปกรณ์การประมง และเฟอร์นิเจอร์
นอกจากนี้ครับป่าชายเลนยังทำหน้าที่เสมือนเขื่อนป้องกันคลื่นลมจากทะเล
ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง
ช่วยชะลอความเร็วของลมพายุให้ลดลงก่อนที่จะขึ้นสู่ฝั่ง

แก่ที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินของชาวนาที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงที่สำคัญครับ
ป่าชายเลนยังสามารถซ่อมแซมตนเองได้เมื่อได้รับความเสียหายจากพายุ
โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และระบบนิเวศบริเวณถัดเข้ามา
การอนุรักษ์การฟื้นฟูป่าชายเลนจึงเป็นสิ่งจำเป็น
แล้วก็เป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติให้กลับมาเขียวดังเดิม
และยังป้องกันการกัดซ่อของหน้าดินนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ
และที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นการลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยครับ
การปลูกป่าชายเลนครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
เพราะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปต้นกล้าเหล่านี้ก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมด้วยตัวของมันเอง
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปี กว่าจะเติบโตได้อย่างแข็งแรงจนกลายเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์
เป็นบ้านของสัตว์น้ำเป็นที่พึ่งพิงของสัตว์ปีก
และก็เป็นประการสำคัญในการป้องกันภัยทางธรรมชาติ
เรียกว่าให้แต่คุณประโยชน์ล้วนๆเลยล่ะครับ

ผมก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมกันปลูกป่าชายเลน
เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าผลกระทบก็จะสะท้อนกลับมา
ยังผู้คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปภายในอนาคตนะครับ

และกลับมาพบกับเล่าเรื่องป่ากับผมได้ครั้งหน้า
สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน